แต่เรื่องของเรื่องหลายอย่างที่มาเนี่ยมันต้องมีที่มาที่

อันที่อัดแซ่บนัวที่สุดก็คือนี่

ผมเนี่ยมันเป็นเมนูยอดฮิตที่เป็นผู้ที่พูดถึงในไวรัล

ก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้ชิมได้ทานกัน

พูดถึงกันเยอะแยะเลยทีเดียว

เพจดังหลายเพจค่ะ

ได้โพสต์ภาพฉากสุดสะเทือนใจนะคะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในฉากของภาพยนตร์ที่ดังมากก็คือสับปะเรอ
เขาโพสต์แคปชั่นบอกไม่รู้ลุงสับปะเหลอได้กินลาบขมก่อนตายหรือเปล่า

ประโยคเด็ดเลยแล้วก็มีภาพที่ทำให้เห็นถึงอารมณ์ของนักแสดงนะคะ
โพสต์ไปแล้วชาวเน็ตที่ดูหนังเข้าใจเรื่องราวแล้วนัยยะสำคัญของฉากนี้ก็เลยมาคอมเมนต์มากมาย
จนกลายเป็นกระแสและเป็นไวรัลใช่ไหมบางคนบอกโหเห็นแล้วคิดถึงพ่อขึ้นมาเลย
นี่จริง หลายคนบอกซึ้งเลย
ยังไงเราต้องขอบคุณสองเพจนี้ด้วยนะคะที่นำเรื่องราวนี้
มาถ่ายทอดวิถีชีวิตของชาวอีสาน
เขาเอาแคปชั่นต่างๆภาพบางส่วนของ เออภาพบางส่วนประโยคบางประโยคของภาพยนตร์เนี่ยมาโพสต์เอาไว้ ต่างๆ
ถึงขั้นต้องกลับมาทำก้อยขมกินเลยทีเดียว
อินไง อินอินแล้วยิ่งชาวอีสานยิ่งอินเลยถูกไหมคะ
ก็เรียกว่าตอนนี้ลาบขมกลายเป็นเมนูเด็ดเมนูยอดฮิตไปแล้ว
แต่ใครนะถ้าอยากจะกินลาบขมอยากจะลองพิสูจน์รสชาติความขมความแซ่บดูบ้างนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมตามไปทานที่ร้านของคุณพี่ท่านนี้ได้
ชื่อร้านแซ่บม่วน ที่จังหวัดขอนแก่นเด้อ แซ่บม่วน
บอกเลยน่ากินนะ
แต่เอาเอาเป็นว่าถ้าคนที่ทานแบบดิบไม่ได้ก็ทานลาบแบบสุกเนี่ยที่เราเอามาเนี่ย
เรามีทั้งแบบดิบแล้วก็แบบสุกด้วย มันมีก้อยดิบก้อยสุก
อย่างอย่างดิฉันก็กินก้อยเหมือนกันแต่เป็นก้อยสุกก็แล้วแต่ชอบ

ต้องดูแล้วล่ะเพราะว่ามันมีภาพของการรวมตัวกันของรัฐบาลชุดนี้ที่เขาเนี่ยไปดูหนังกันเมื่อวาน

นี่เห็นไหมเออ

ริงมันคือซอฟต์พาวเวอร์ที่น่าสนใจ

เพราะว่าเขาบอกว่าสร้างรายได้แบบสุดยอดจริง
ที่เอามาให้ดูกันแล้วมาพูดถึงเรื่องนี้เพราะอยากจะชื่นชมภาพยนตร์เรื่องนี้จริงฮะ
กับภาพยนตร์เรื่องสับปะเรอ
เรื่องของพิธีกรรมความเชื่อทำให้หนังเนี่ยมันมีทั้งเรื่องของความสยองขวัญ

คือเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวตลก

แล้วเขาบอกว่าแนวคิดในการเล่าเรื่องของเขา

ถ้าคุณไม่เชื่อคุณไม่รู้ว่าเขาเล่าแบบไหน

แล้วคุณจะเข้าใจจริงอย่างหนึ่งต้องปรบไม้ปรบมือให้กับ
ผู้กำกับใช่ไหมน้องใบตอง ใช่ค่ะคุณต้องเตตอนนี้โอ้โห
กระแสของคุณต้องเตเต็มโซเชียลเหมือนกันเลย จริง
แล้วเรามาดูสถิติของหนังเรื่องนี้กันหน่อย
มันเป็นจักรวาลไทยบ้านเลยนะคุณผู้ชมนะ
ที่ทำรายได้สูงที่สุดเลยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
เพราะว่าตอนนี้ทะยานสู่หกร้อยล้านแล้ว
คือจะบอกว่าเป็นหนังไทยที่ทำรายได้สูงที่สุดในรอบแปดปีนะคะ
แล้วก็ภูมิใจทำรายได้เป็นอันดับหนึ่งแห่งปีด้วย
อันนี้ก็ต้องยอมรับ อันนี้แน่นอนอยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ
ไปถึงหกร้อยล้านใช่ไหมแล้วตอนเริ่มต้นอะร้อยล้านแรกอะมาตอนไหนอะไรยังไง
เขาบอกว่าแค่หกวัน หกวันทะยานถึงหนึ่งร้อยล้านแล้วนะคะ ทะลุ โอ้โห พวดพวด
พวดเลยแล้วเป็นหนังไทยที่พูดอีสานที่ทำรายได้สูงสุดในรอบห้าปี
พูดง่ายเป็นหนังไทยเวอร์ชั่นภาษาอีสาน
หนังอีสานของแท้ที่พูดอีสานกัน มันเหมือนหนังเฉพาะกลุ่มอะแต่ว่า ทำรายได้ดีมาก เออเออ ทำเออ
ใช่ที่จะพูดอย่างนั้นเพราะมันเหมือนเป็นหนังเฉพาะกลุ่มจริงแต่ไม่น่าเชื่อทำรายได้ดีดี
และเป็นหนังไทยที่รายได้รวมสูงสุดหลังจากโควิดสูงที่สุดด้วย อันนี้สุดท้ายเนี่ยทำเงินสูงสุดตลอดการในสปปลาวด้วยค่ะ

จะบอกว่าจริงภาพยนตร์ไทยที่แตะหกร้อยล้านในรอบหลายปีน้อยมาก
ล่าสุดน่าจะเรื่องอะไรดิฉันจำไม่ได้นะไม่แน่ใจน่าจะเป็นพี่มากพี่มาก พระขนงอะ
อันนั้นพันล้านแต่ว่าแตะหกร้อยเจ็ดร้อยล้านเนี่ยน้อยมาก
คือเทียบกับสุริโยไทยนะเลสวน
ต้องยอมรับมันมีช่วงหนึ่งกระแสของหนังไทยมันตกลง แต่ตอนนี้เหมือนหนังเรื่องนี้มาจุดกระแส มาก
ให้คนได้กลับมาสนใจหนังไทยมากยิ่งขึ้น
น่าสนใจที่หลายคนเขาแชร์กันก็คือหนึ่งทุนทุนสร้างอาจจะไม่ได้เยอะ
นักแสดงก็ไม่ใช่ดาราดังอะไรมากมาย
สำคัญคุณชิสาน้องใบตองโปรโมทโปรโมทน้อยอันนี้ต้องยอมรับก่อนนะ
แต่มันคือพาวเวอร์ของคนอีสาน กระแสปากต่อปากที่แท้
เขาบอกว่าเงินแปะหน้าหนังหน้าโรงหนังยังไม่มีเลย
แต่กระแสคือหนังมันดีก็เลยเป็นกระแสปากต่อปาก
เพราะฉะนั้นใครอยากรู้ก็ลองไปติดตามได้ที่โรงภาพยนตร์นะจ๊ะ